คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดระยองค่ะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะ
ลูกชายเนี่ยน่ารักมากเลยคือคุณพ่อเนี่ยเป็นเบาหวานต้องตัดขาทิ้ง
คอยพยุงเดินลูกชายนี่แหละที่จะเป็นคนคอยดูแลพ่อ
พาไปอาบน้ำไปกรีดยางแทนพ่อด้วยนะคะ
วันนี้บ่ายสามโมงค่ะลูกชายคนนั้นเอาวอคเกอร์นั้นนะคะ
ตีพ่อจนตาย และเผาร่างพ่ออยู่หลังบ้านค่ะ เอาฟื้นลูกๆเอากินได้เฮ้ย บอกเฮ้ย บอกวันนี้แลนมาพ่อ
นี่ค่ะแม่ของคนก่อเหตุซึ่งก็คือภรรยาคนตาย
แล้วก็ภรรยาคนก่อเหตุหรือว่าลูกสะพ้ายของบ้านนะคะ
ร้องไห้กันแทบขาดใจเลยค่ะเมื่อรู้ว่าลูกชายฆ่าพ่อแท้แล้วเผาด้วย
บ่ายสามโมงวันนี้ตำรวจสพนกลับจังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ลูกฆ่าพ่อแล้วจุดไฟเผา
ลงพื้นที่ไปเนี่ยคนก่อเหตุซ่อนตัวอยู่ในบ้านนะคะ
เป็นบ้านกลางสวนยางพาราอยู่ที่อำเภอบ้านค่าย
ตำรวจก็ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านค่ายแล้วก็ตำรวจสืบสวนพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปด้วยกัน
ลักษณะบ้านเป็นบ้านพักคนกรีดยางชั้นเดียวค่ะ
เจอชาวบ้านชาวบ้านบอกนั่นมันฆ่าพ่อมันแล้วก็เผา
แล้วมันก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ตำรวจไปดูหลังบ้านค่ะเห็นกองไม้ถูกเผาอยู่กองเบอร์เรอเลย
แล้วก็มีแผ่นไม้ที่ยังไหม้ไม่หมดทับอยู่ด้วย
พอดึงแผ่นไม้ออกเท่านั้นแหละโอ้โห
เจอร่างของพ่อค่ะถูกเผาเกรียมดำเป็นตอตะโกเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบกันพื้นที่แล้วก็ให้ตำรวจมาตรวจพิสูจน์ค่ะ
แพทย์โรงพยาบาลบ้านค่ายก็มา
ทราบชื่อผู้ตายคือนายหนูกันนะคะอายุหกสิบสามปีภูมิลำเนาเป็นคนร้อยเอ็ด
ตำรวจได้รับข้อมูลจากชาวบ้านว่าผู้ก่อเหตุยังซ่อนตัวอยู่ในบ้านใช่ไหม
รูปร่างท้วมผมยาวคนนี้เปิดประตูออกมา
ตำรวจก็ช้าจับตัวเลยทราบชื่อคือพงชัยอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
ก็คือลูกของคนตายนั่นแหละตำรวจก็พยายามถาม
ว่าเราก่อเหตุหรือเปล่าเราฆ่าพ่อหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้น

นั่งนิ่งแบบนี้นะแล้วไม่พูดอะไรเลย
ตำรวจถามอะไรก็ไม่ตอบนั่งก้มหน้าแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
ตำรวจก็เลยไปคุยกับแม่คนก่อเหตุนะคะ

ก็บอกว่าเธอออกไปนวดตั้งแต่เช้าก็ให้ลูกชายอยู่กับพ่อกันสองคน
ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนไหน
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการป่วยจิตเวท
เคยได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นมาก่อน
ส่วนสามีเธอเนี่ยคนพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานต้องตัดขาขวาหนึ่งข้าง
แต่ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเกรี้ยวกราดหรือทะเลาะอะไรกับพ่อเลยนะ
น่ารักจะตายช่วยพ่อกรีดยางช่วยอาบน้ำให้พ่อได้
ไม่รู้จริงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ที่วันไหนแม่แม่เจ้าที่ไหม จ้ะ แล้วแม่ว่าเจ้าที่ไม่เป็น แล้วเราไปซื้อกับข้าวมาทำให้ผัวกิน
เขาสั่งว่าเขาสั่งว่าซื้อลาบงัวมากินหน่อยนะเฮ้ย

ไม่ค่อยทะลุกันมันก็หากับข้าวอะไรให้พ่อกิน
เวลาแม่พ่อกินข้าวแล้ว เออก็เลยว่า แล้วสาเหตุ
สาเหตุพอจะทราบไหม สาเหตุที่เขาเผาพ่อเพราะอะไร?

เขาติดยาติดอะไรไหม ตอนนั้นเหรอ?
ตอนนี้ไม่ติดสูบแต่สงสัยยาเส้น
ยาเส้นแม่ไม่ได้ซื้อมาจะหงุดหงิด
ทางด้านนายสมพงศ์นะคะกำนันตำบลหนองบัว
ก็ยืนยันว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริง

ส่วนลักษณะนิสัยก็คือเงียบไม่ยุ่งไม่สูงสิงกับใคร
เพื่อนบ้านค่ะยายนางค่ะก็เล่าว่าปกติคนก่อเหตุชอบเผาขยะ
บางวันก็มีเออะโวยวายตะโกนด่าบ้างเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้มาระรานอะไรเพื่อนบ้านนะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงแม่คนก่อเหตุร้องโวยวาย
ก็เลยโทรไปตามเพื่อนบ้านมาช่วยกันดู
พอไปถึงก็รู้ว่าผู้ก่อเหตุฆ่าพ่อไปแล้ว
ส่วนคนแม่เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตอนกลับเข้ามาในบ้าน
เห็นไม้เท้าวอคเกอร์มันบุบบี้หักงอ

วอคเกอร์คู่ใจของสามีที่ต้องใช้ไปไหนมาไหนตลอดอะ
มันใจไม่ดีแล้วอะเลยรีบไปถามลูกค่ะบอก

คุณลูกตอบแม่สั้น เผาไปแล้ว ว่า
ถามพ่อไปไหนลูกบอก
มองไปเนี่ยเห็นกองไฟลุกอยู่หลังบ้าน

พอดีบอกเอ้า พ่อไปไหนอะลูกก็ตอบเหมือนเดิมเลยค่ะ
เผาอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม

ต้องให้เพื่อนบ้านเข้าไปดูให้เพราะว่ากลัว เผาอยู่นู่นเมียเขาน่ะ แล้วก็พวกเราก็เลยบอกว่าเผาอยู่นู่นนั่นนู่น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุไปสอบสวนแล้ว

เป็นอาการเดิมค่ะคือนั่งนิ่งไม่ปริปากพูดอะไรเลยนะคะ
ก็เลยยังไม่รู้ถึงสาเหตุแล้วก็ไม่รู้ถึงแรงจูงใจด้วย
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะอาการกำเริบ จากอาการป่วยทางจิตเวชนี่แหละ ครับ
ก็คาดว่าน่าจะใช้วอคเกอร์นั่นแหละตีพ่อ จนเสียชีวิต
เพราะว่าที่วอคเกอร์เนี่ย มันมีร่องรอยหักงอนะคะ
หลังจากตีพ่อเสร็จก็คงจะนำร่างไปเผาอะค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรที่ชัดเจนจากแพทย์
ค่อยมาสรุปกันอีกทีนะคะ